มาดูคดีที่เหรียญกระสาบซึ่งเป็นเหรียญเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

ตอนนี้หลังจากการที่ลงพื้นที่ตามตลาดพระเครื่องก็ยังไม่เห็นมีใครปล่อยเหรียญนี้
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าถ้าจะมีการปล่อยก็คงอาจจะเป็นหลังจากนี้

ส่วนผู้ต้องหาก็ยังคงถูกควบคุมตัวเอาไว้นะคะ
แต่เจ้าตัวยืนยันความบริสุทธิ์แล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะต่อสู้คดีค่ะ
ตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีก็ยังคงควบคุมตัวนายสุชาติต่อเติม
หัวหน้าช่างโรงกระสาปซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีขโมยเหรียญกระสาปที่ระลึก
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ซึ่งเป็นเหรียญทองคำแท้ขัดเงาห้าสิบเหรียญออกไปจากโรงกระสาป
มูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท
โดยจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีญาติยื่นขอประกันตัวนะคะ
ซึ่งตำรวจได้ตั้งหลักทรัพย์เอาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ตัวนายสุชาติเองยังคงยืนยันถึงความบริสุทธิ์
ถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในผู้ถือกุญแจตู้เซฟ
แต่ก็ยืนยันค่ะว่าไม่ได้มีส่วนร่วมในการก่อเหตุ
แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้คดีในชั้นศาล
โดยที่ผ่านมาก็ได้ให้ปากคำที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ส่วนผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ

ผู้ให้เช่าพระเครื่องแล้วก็พระเหรียญในตลาดพระพรีเซนเตอร์

ตอนนี้ยังไม่เคยเห็นใครนำเหรียญที่ระลึกออกขายตามแผงพระในตลาดแห่งนี้
ด้านของนายอเนกแซ่ตันฉายาหนึ่งวัดป่าก็บอกว่า
ถ้าใครได้เหรียญที่ระลึกทองคำไปจริงคงไม่กล้านำออกขายในช่วงนี้
เพราะว่าเหรียญที่หายไปมีตำหนิเป็นที่สังเกตได้ถ้าตรวจดูก็จะรู้เลย
แต่ไม่แน่วันข้างหน้าอาจจะมีคนเอาออกมาปล่อยและราคาก็น่าจะพุ่งสูงขึ้นค่ะ